เหตุการณ์ครับชาวบ้านไม่ค่อยสบายใจไปเจอรถต้องสงสัย
เหมือนกับประกาศรับบริจาคอ้างว่าต้องการจะนำเงินไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
วันนี้ผมก็ไม่ยอมง่ายเหมือนกันครับ

แล้วผมก็ขวางรถพวกเขาไว้นะครับ
เดี๋ยวผมได้โทรแจ้ง
ตัวในรถออกมาด้วยสองตัวออกมาที่อะไรก็ไม่รู้ครับบ้าบอคอแตกโหพิทักษ์บ้าบออะไรครับ อันนี้เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่ถ่ายเอาไว้นะครับ

ไม่รู้ว่าเป็นรถของมูลนิธิจริงหรือปลอม
เนื่องจากชาวบ้านเขาร้องเรียนมาครับหลายครั้งว่า
มีคนอ้างตัวเป็นมูลนิธิเพื่อขอเรียรัยรับเงิน
อ้างว่าจะนำไปช่วยเหลือเด็กกำพร้า
กลัวจะไปเจอรถของมูลนิธิเถื่อนนะสิ
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อย
หน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำครับ
ก็ขับรถไล่ตามแล้วก็ไปขวางรถต้องสงสัยคันนี้เอาไว้
ในรถเนี่ยมีอีกสองคน
ลงมาข้างนอกหนึ่งคนรวมแล้วรถคันดังกล่าว
มีสามคนนะครับเป็นบุคคลต้องสงสัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นรถดังกล่าวติดลำโพงที่หลังคา
และประกาศผ่านลำโพงขอรับบริจาค

แล้วก็มีการบอกว่าพี่รออยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหน
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่สายตรวจเขามา

มีเอกสารทุกอย่างถูกต้องหรือไม่อย่างไร

รถคันดังกล่าวมากันสามคน
อยู่ข้างนอก๑ข้างในรถอีก๒

เขาขออนุญาตจากผู้นำท้องถิ่นแล้ว
และขออนุญาตจากทางอำเภอห้วยราชมาแล้ว อย่างถูก ต้องอย่าไปหลงเชื่อ

ต่อมาครับตำรวจพอมาถึง
ก็เชิญตัวทั้งหมดนี้ไปสอบปากคำที่โรงพัก
จากเหตุการณ์บนท้องถนนตัดภาพไปที่โรงพักครับ
ผู้ชายคนดังกล่าวพร้อมกับเพื่อนอีกสองคน
อยู่ที่โรงพักแล้วเรียบร้อยก็ตรวจสอบหลักฐาน
ไปตรวจสอบแล้วพบว่ามีใบประกาศระบุว่ามาจากมูลนิธิพิทักษ์คุณธรรม
แล้วป้ายห้อยคอของเขาก็จะมีข้อความมีรูปมีสังกัดอะไรต่าง

คือมูลนิธิพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยมีที่ตั้งอยู่ที่แขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ
แล้วก็พบว่ามีใบรับทราบจากที่ว่าการอำเภอห้วยราช
ที่ระบุว่าจะมาขออนุญาตเรียรัยในห่วงเวลา สิบห้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน
บางช่วงเขาเอามือขึ้นมาบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ผมยังไม่พร้อมยังไม่อนุญาตด้วยนะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็อยากจะตรวจสอบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสสบายใจ
เจ้าหน้าที่ครับตรวจสอบย้อนหลังไปยังปลัดอาวุโสอำเภอห้วยราช
ได้คำตอบว่าเอกสารที่ชายกลุ่มดังกล่าวนำมาแสดง
อันนั้นเป็นเพียงแค่เอกสารรับทราบ
รับทราบว่าจะมีการมาเรียรัย แต่ทางอำเภอยังไม่ได้ออกใบอนุญาตให้เรียรัย ค่ะ
คือแค่รับทราบแต่ไม่ได้อนุญาตให้คุณออกเรียรัย

ปกติแล้วผู้ที่มายื่นขออนุญาตจะต้องกลับมารับทราบในวันถัดไป
หลังจากยื่นคำร้องมาแล้ว ยื่นคำร้องมาว่า ค่ะ
เดี๋ยวผมจะขอมาเรียรายในพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้นะในระหว่างวันนี้ถึงวันนี้นะ
แต่เอกสารที่จะเป็นใบอนุญาตนั้นยังไม่ทันได้ออกให้
ลองฟังเพิ่มเติมจากบุคคลที่เขาอ้างว่า
เขาเป็นมูลนิธิจริงๆนะแล้วมาเรียรัยตามวัตถุประสงค์
ที่เขาขออนุญาตแล้วลองฟังดูครับ
ไอ้แล้วพี่ไปเรียอะไรอะคือไปเรียอะไรไง ครับเดี๋ยวผมยังไม่อนุญาตให้พี่ถ่าย ครับ ปลัดแล้วนะ แสดงว่าไม่ได้อนุญาตนะครับตามหนังสือนี่เช็คแล้วตามที่หนังสือพี่ว่าอ้างว่าพี่เอาได้รับได้จากทางอำเภอนี่
ทางอำเภอเขาแค่เซ็นรับทราบเฉย
ตำรวจก็พยายามชี้แจงครับทีนี้หนึ่งในสามของฝั่งของรถต้องสงสัย
ปรากฏว่าพอไปไล่เช็คประวัติย้อนหลังหนึ่งในสาม
เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการเรียรายมาแล้วด้วยนะครับ
แล้วยังมาทำซ้ำตำรวจเลยมีการแจ้งข้อหา
ผิดพรบการเรียรัยโดยไม่ได้ขออนุญาต
และอำเภอห้วยราชงดการให้ใบอนุญาตเรียรัยแล้วครับ

หลังจากที่ชาวบ้านเขาอยากให้ตรวจสอบเพราะไม่สบายใจ
เหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมถ้ามีนะ
โดยเฉพาะจากคำอธิบายของสามคนนี้

ค่ะ โอ้ คุณผู้ชมคะ